ส่งกำลังใจแล้วก็กอดแรงกอดใหญ่
ให้กับครูชนละทีทานทองอย่างต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมนะ
ซึ่งครูปุ้มเนี่ยภรรยาคู่ชีวิตก็เปิดเผย
เรื่องนี้มากับบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่าตอนนี้
โรงพยาบาลท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ตลอดการพูดคุยกับทีมข่าวของเรา
พูดตรงเมื่อเช้าครูปุ้มเสียงสั่นแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาคุณผู้ชม
อาการเบื้องต้นของครูชนละทียังคงไม่รู้สึกตัวนะคะ
มีกระพริบตาตอบสนองได้บ้าง
แต่ว่าแพทย์ยังคงให้ยานอนหลับเพื่อให้ครูนั้นได้พักผ่อนค่ะ
เนื่องจากว่าครูมีอาการตัวกระตุกอยู่ตลอดเวลาเลย

ครูปุ้มได้นิมนต์พระมหาสุรินเจ้าอาวาสวัดทุ่งทอง
ครูปุ้มก็เลยถือโอกาสนี้ทำบุญถวายสังขทาน
หวังให้ผลบุญช่วยให้อาการของครูชนละทีนั้นดีขึ้นค่ะ
และช่วงเที่ยงก็จะมีลูกศิษย์ก้นกุฏิอย่างพี่เสรีรุ่งสว่าง
พี่ดำรงวงทองนะเข้ามาเยี่ยมเยี่ยนครูชนละทีด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของทั้งคู่กันทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจกับครูชนละทีรวมไปถึงครูปุ้มด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ดูแลครูชนละทีไม่ห่างเลยค่ะ
ค่ะก็ติดตามได้ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะเดี๋ยว